อย่างที่บอกไปนะคะว่าเมื่อคืน
ตอนที่จะเข้าสู่วันใหม่ของ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ซึ่งก็คือวันนี้ไทยก็ได้ก้าวสู่เรียกว่าบทบาทสำคัญ
ก็คือเป็นหนึ่งในสมาชิกของประชาคมอาเซียน

สิบชาติประเทศอาเซียนด้วยและไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย

นี่คือภาพการนับถอยหลังสู่ประชาคมอาเซียนภายใต้ฉากหลัง
ซึ่งก็เป็นพระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะคะ
ซึ่งก็พระปรางตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของงาน Thailand Countdown สองพันสิบหก
ที่จะจัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วย
อย่างที่เห็นเลยสวยงามมากนะคะ
นอกจากนี้ก็มีการเปิดศักราชประชาคมอาเซียนด้วยการแสดงเปิดฟ้า
ตอนนี้พูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำแล้วหลังจากที่เรารอกันมาเกือบสองปีเต็มนะคะ
ว่าประเทศไทยแล้วก็สมาชิกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ได้เข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว
โดยการเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียนก็จะทำให้ชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
มีความร่วมมือแล้วก็มีอำนาจในการต่อรองในเวทีโลกมากขึ้นนะคะ
ถ้าหากว่าย้อนกลับไปดูเนื้อหาในปฏิญญากัวลาลัมเปอร์
ซึ่งผู้นำทั้ง สิบ ชาติได้ลงนามในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งล่าสุด
ซึ่งก็คือครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่จัดขึ้นที่ประเทศมาเลเซียนะคะ
เป็นการประกาศต้อนรับการเริ่มต้นประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการ
ซึ่งประชาคมอาเซียนก็ประกอบไปด้วย สาม เสาหลักด้วยกัน
เสาหลักแรกก็คือประชาคมการเมืองความมั่นคง
เสาหลักที่สองคือประชาคมเศรษฐกิจ
และเสาหลักที่สามก็คือประชาคมด้านสังคมวัฒนธรรม
อันนี้เป็นด้านเดียวก็คือเป็นด้านของประชาคมเศรษฐกิจ

การเมืองเศรษฐกิจแล้วก็สังคมนะคะ
รวมถึงในปฏิญญานี้ยังมีการกำหนดวิสัยทัศน์
แล้วก็สร้างพิมพ์เขียวความร่วมมือของทั้งสามเสาหลัก
อีก สิบ ปีข้างหน้า ซึ่งก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วย
ก็กล่าวได้นะคะว่าหมุดหมายของการเปิดประชาคมอาเซียนนั้น
ได้อาศัยกลไกความร่วมมือของประชาคมเศรษฐกิจเป็นหลัก
เพราะว่าความร่วมมือทางเศรษฐกิจนั้นสามารถกำหนดเป้าหมาย
แล้วก็กรอบเวลาได้อย่างเป็นรูปธรรมที่สุด
ถ้าเทียบกับเสาหลักอื่นที่เหลืออีกสองอัน
ก็คือสังคมแล้วก็การเมืองนะคะ ครับ
รวมถึงทางด้านชาติสมาชิกเองก็ให้ความสำคัญกับด้านเศรษฐกิจ
ไม่แพ้กับเสาหลักด้านอื่นๆด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้การรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนนั้น
ถือว่าต้องเผชิญกับความท้าทายในหลากหลายประเด็น
โดยเฉพาะการหาข้อตกลงที่ทุกฝ่ายสามารถยอมรับได้

จริงในตอนแรกเราประเมินว่าเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน

แต่สุดท้ายก็เลื่อนมาเป็นปลายปี๕๘

น่าจะปีห้าแปดก็มีตั้งแต่ปีโอ้โหก่อนหน้านั้นอีกนะ

เพราะว่าในการประชุมสุดยอดอาเซียนที่กรุงพนมเปญ

เป็น สามสิบเอ็ด ห้าแปด สามสิบเอ็ด ธันวาห้าแปด นี่แหละ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าหลายอย่าง
คือเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเรื่องของรายได้

เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่ลงตัวก็ตกลงกันลำบาก

ความร่วมมือมันเห็นชัดมากกว่าเรื่องอื่นนะฮะ
แต่การเมืองเราก็ร่วมกันมาอยู่แล้วนะในอาเซียน
ปรอง เป็นปึกแผ่นมากขึ้น